คดีของผู้หญิงวัยห้าสิบปี
ก่อเหตุยิงอดีตสามีจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
ตำรวจสามารถที่จะตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะฮะ

นอกจากจะยิงสามีผู้ชายใส่เสื้อแดงได้รับบาดเจ็บแล้ว
ก่อนหน้านี้ยิงภรรยาใหม่ของผู้ชายคนนี้
จนเสียชีวิตที่เป็นศพอยู่ด้านข้าง
ถือว่าเป็นคดีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามที่จะต้อง
ตามควบคุมตัวของผู้ก่อเหตุให้ได้นะครับ
ซึ่งชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดลำปางนะฮะ
แล้วก็จังหวัดพยาวได้เข้าตรวจค้นบ้านหลังหนึ่ง
ในหมู่บ้านสันดอนแก้วหมู่แปดตำบลเจริญราช
อำเภอแม่ใจจังหวัดพยาวแล้วก็สามารถเข้าจับกลุ่มนางสาว
นีรนุษย์อกกว้างอายุห้าสิบปี
ผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดลำปาง
จากการสอบปากคำผู้ต้องหานะฮะก็รับสาภาพบอกว่า
ยิงอดีตสามีจนได้รับบาดเจ็บจริง
แล้วก็ยิงภรรยาใหม่ของอดีตสามีจนเสียชีวิตจริง
สาเหตุนั้นเพราะว่าเธอไม่พอใจครับ
อดีตสามีไม่ส่งเสียค่าเลี้ยงดูลูก

แม้ว่าจะมีการเลิกรากันไปก็ตาม
แต่มันมีข้อตกลงเรื่องของการเลี้ยงดูบุตรนะครับ
และในขณะที่ไปพบกับอดีตสามีเพื่อจะพูดคุยกันเรื่องนี้
โตเถียงกับภรรยาใหม่ของอดีตสามีด้วย
แล้วก็เป็นการโต้เถียงอย่างรุนแรงนะครับ
จึงได้บันดาลโทษะแล้วก็ก่อเหตุดังกล่าวขึ้นนะครับ
จากนั้นทางตำรวจได้ควบคุมตัวไป
พร้อมกับนักประดาน้ำไปลงค้นหาอาวุธปืนของกลาง
หลังจากที่ผู้ต้องหาอ้างว่าได้โยนอาวุธปืน
ในกว้านพยาวบริเวณด้านหลังเทศบาลเมืองพยาว
ถึงขณะนี้เองนะฮะยังไม่พบอาวุธปืนแต่อย่างใดนะครับ
เช้าวันนี้ตำรวจสพเมืองลำปาง
คุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ

ก็คือบ้านแห่งหนึ่งในหมู่บ้านสันดอนแก้วหมู่แปด
ตำบลเจริญราชอำเภอแม่ใจจังหวัดพยาวเนี่ยนะครับ
ก็ไปทำแผนตั้งแต่ช่วงที่ผู้ต้องหายอมรับ
ว่ามีปากเสียงโตเถียงกับทั้งผู้บาดเจ็บคืออดีตสามี
แล้วก็โตเถียงกับผู้ตายคือภรรยาใหม่ของอดีตสามี
จนเกิดความโมโหนะฮะเดินไปหยิบปืนในรถ
เป็นจังหวะเดียวกันกับที่อดีตสามีเดินถือเหล็กแป๊บ
เข้ามาเพื่อจะข่มขู่และก็จะทำร้ายเธอนะฮะ
เธอจึงยิงปืนใส่ ภรรยาใหม่ของอดีตสามีก่อน
แล้วก็ยิงปืนใส่อดีตสามีโดยตอนนั้นไม่รู้ว่าใครเป็นใครตายอะไรบ้าง
รีบหลบหนีไปนะฮะขับรถหลบหนีออกจากจุดเกิดเหตุนะครับ
คดีนี้เกิดขึ้นเช้าของวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
โดยผู้ต้องหาคือนางสาวนีรนุษย์ได้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงนายสุชาติ
ราฮีรันอายุ ห้าสิบสอง ปีอดีตสามี
กระสุนโดนขาซ้ายหนึ่งนัดได้รับบาดเจ็บ
จากนั้นนะครับก็ยิงนางสาวพันธิราขัดศรีอายุ สี่สิบเอ็ด ปีภรรยาใหม่ของนายสุชาติ
กระสุนโดนใต้ราวนมซ้ายและก็หน้าท้องรวมสองนัด
จนนางสาวพันธิราเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดหน้าอาคารพาณิชย์ภายในหมู่บ้านหนองละคร
ตำบลต้นทงชัยอำเภอเมืองลำปางนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เป็นข่าวออกมาก็คือเป็นข่าวว่า
ผู้ต้องหายิงอดีตสามีก่อนใช่ไหม
และถึงยิงภรรยาใหม่ของอดีตสามี
แต่ว่าตัวผู้ต้องหายอมรับสาภาพเปิดปากออกมานะครับ
ตอนนั้น ยิงภรรยาใหม่ของอดีตสามีก่อน
ก่อนที่จะหันปืนมายิงอดีตสามีของเธอนะครับ

ขับรถกลับบ้านเพื่อที่จะไปร่ำลาลูกสาว
แล้วก็ไปเปลี่ยนรถจากรถบรรทุกเล็กเป็นรถเก๋ง
ขับหลบหนีไปก่อนที่จะถูกจับกลุ่มได้
ระหว่างหนีไปกบดานอยู่ที่จังหวัดพยาวเนี่ยนะครับ
ก็ ท้ายที่สุดก็ถือว่าปิดคดีนี้ได้นะฮะ